เหตุการณ์อุบัติเหตุเรือลากจูงสินค้าล่มตั้งแต่เดือนกันยาได้ไหมคะ

ก่อนหน้านี้คุณลุงสมชายกับคุณป้านิรมนต์
ท่านอยู่ในเรือใช่ไหมคะเจอศพคุณลุงสมชาย
แต่ยังไม่เจอศพคุณป้านิรมนต์
ล่าสุดเมื่อวานมีการกู้ซากเรือนะคะ
แล้วไปเจอศพคุณป้าแล้วอยู่ในซากเรือนั่นแหละค่ะ
นี่ค่ะลูกสาวของป้านิรมนนำสกุลจันทรโชธอายุห้าสิบเอ็ดปี
ลูกสาวของป้าบอกว่าดีใจมากเลยนะ
เอาล่ะถึงแม้ว่าพบในสภาพที่คุณแม่เสียชีวิต
แต่อย่างน้อยก็ได้พบศพแม่
หลังจากที่รอคอยมานานกว่าสองเดือน
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมคืออย่างนี้ที่

เพราะว่าเมื่อวานนี้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาลดลง
ลดลงก็เลยทำให้สามารถกู้ซากเรือขึ้นมาได้แบบนี้นะคะ

แล้วเจ้าหน้าที่ต้องมีการสูบน้ำและโครนออก
จนกระทั่งพอออกเนี่ยเห็นไหมคะ

แล้วศพของคุณป้านิรมนต์ไปติดอยู่ใต้โครนนั่นแหละค่ะ

ท่านเสียชีวิตในลักษณะนอนคว่ำหน้า
ศีรษะกับตัวแยกออกจากกัน

เจ้าหน้าที่เองก็ต้องมีการรวบรวมชิ้นส่วนทั้งหมดใส่ผ้าขาว
แล้วก็นำขึ้นเรือเพื่อไปชนะสูตรตามกระบวนการของหลักนิติวิทยาศาสตร์
คุณผู้ชมทีนี้ย้อนกลับไปดูนิดหนึ่งนะคะ
สำหรับเหตุการณ์เรือลากจูงสินค้าล่มบริเวณหน้าวัดพนันเชิง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา
นี่ค่ะคลิปนี้ยังจำกันได้ใช่ไหม จำได้เลยฮะ
เรือลากจูงสินค้ามีทั้งหมดห้าลำด้วยกัน

มันไปชนเข้ากับลำที่สี่หลังจากนั้นลำที่ห้าเสียหลัก
พอเสียหลักเสร็จปุ๊บเนี่ยเรือค่อยจมลงไปในน้ำ
ตรงนี้ก็คือเป็นทางแยกที่แม่น้ำป่าศักดิ์ไหลมาบรรจบ
แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วลักษณะมันคือน้ำวน

สุดท้ายแล้วพอเรือจมก็เลยทำให้คุณป้านิรมนต์
กับคุณลุงสมชายตอนนั้นกลายเป็นผู้สูญหาย
แต่คุณลุงสมชายเนี่ย มาเจอศพเนี่ยนะคะ
ก็คือวันที่สองตุลาคมบริเวณสะพานพระราม๘
จำได้ไหมคะสามวันหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุ
ส่วนคุณป้านิรมนต์เพิ่งเจอเมื่อวานนี้
ศพนะคะแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครับ